เขาเปิดเผยข้อมูลการสำรวจทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ปรากฏข้อมูลออกมาว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีเนี่ยประสบภาวะการขาดสารอาหารเรื้อรัง
เผยผลสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีรายจังหวัด
ซึ่งมีการจัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ
พบว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีในจังหวัดนราธิวาส
ยะลาปัตตานีสตูนรวมถึงจังหวัดสงขลา
มีภาวะเตี้ยแคะแกรนสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ
โดยเฉพาะที่นราธิวาสก็มีเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี
ที่มีภาวะเตี้ยแคะแกรนสูงถึงร้อยละยี่
เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่ร้อยละสิบเอ็ดค่ะ
ปัญหานี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ
เนื่องจากกำลังสะท้อนให้เห็นว่าเด็กในพื้นที่
ไม่ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน
ก็เลยทำให้การเจริญเติบโตทางร่างกาย
การพัฒนาสมองของเด็กหยุดชะงักลง
ซึ่งเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีการสำรวจเจาะลึกอีก สิบสี่ จังหวัด

ของทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

ผลสำรวจก็ชี้ให้เห็นว่าการได้รับวัคซีนของเด็ก
ยังเป็นปัญหาสำคัญในจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
ขณะที่ทั่วประเทศก็มีเด็กอายุ สิบสองถึงยี่สิบสาม เดือน
ร้อยละเจ็ดสิบสองได้รับภูมิคุ้มกันครบก่อนอายุหนึ่งปี
แต่สัดส่วนนี้ต่ำมากในจังหวัดนราธิวาส
จังหวัดยาลารวมถึงจังหวัดปัตตานีนะคะ
ซึ่งมีอยู่เพียงร้อยละสามสิบเจ็ดร้อยละสามสิบเก้า
แล้วก็ร้อยละสี่สิบตามลำดับค่ะ
นอกจากนี้อัตราของเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี
ที่มีภาวะผอมแห้งหรือภาวะทุพโภชนาการเฉียบพลัน
จังหวัดชายแดนใต้ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศด้วยนะคะ
อัตรานี้สูงสุดในจังหวัดปัตตานี
เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นในชายแดนใต้ก็คือร้อยละสิบสาม
ตามมาด้วยจังหวัดนราธิวาสร้อยละ๑๑
ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของประเทศเนี่ยอยู่ที่ร้อยละห้า

เรื่องสารอาหารแล้วก็เรื่องการเจริญเติบโต

คนที่ควรที่จะใส่ใจดูแลมากที่สุดก็คือ
พ่อแม่ผู้ปกครองให้ลูกให้บุตรหลานของคุณได้รับ
ได้ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ครบห้าหมู่ด้วย
แล้วก็นายโทมัสเดวินผู้แทนขององค์การยูนิเซฟประเทศไทยเนี่ย
เขามีคำพูดคำพูดหนึ่งออกมาบอกว่า

เผชิญกับอุปสรรคมากเกินไปในการเติบโตขึ้น
เราต้องพยายามมากขึ้นในการช่วยให้เด็กเหล่านี้เติบโตขึ้น
สภาพแวดล้อมที่เอื้อให้พวกเขาสามารถเข้าถึงข้อมูล
และบริการต่างและสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ
ผู้แทนในองค์กรยูนิเซฟประเทศไทยเนี่ย